ตามข่าวเรื่องนี้กันต่อค่ะคนที่ออกมาพูด
ก็ยังพูดถึงเรื่องนี้อยู่ว่าควักกระเป๋าตัวเองเนี่ย ซื้อตั๋วเนี่ย อ๋อ
แล้วก็กลับมาไทยเองคือถ้าเกิดรอความช่วยเหลือ ครับ
ไม่แน่ใจจริงว่าจะได้รับความช่วยเหลือเมื่อไหร่
คนคนนั้นเนี่ยนะคะก็คือซุปเปอร์บอลค่ะคุณบอลนั่นเอง
ซึ่งเอาจริงนะก่อนที่จะได้เห็นหน้าเขาที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
เมื่อคืนก่อนค่ะคือเป็นคลิปจากเครื่องบินสายการบินอิสราเอล
ตอนที่มาถึงสุวรรณภูมิเมื่อวานมาถึงประมาณ สิบเอ็ด โมงกว่าๆเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีเสียงที่เด็กอะเด็กๆอะร้องกระจองงอแงบนเครื่องอะค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูจังหวะที่ล้อเครื่องบินแตะผืนแผ่นดินไทยลองดูหน่อยค่ะ

เราได้เห็นบรรยากาศตอนที่แบบล้อแบบแตะลงเครื่องบินเมื่อวานตอนดูสด
เราไม่ได้เห็นฟิลลิ่งในเครื่องแบบนี้นะคุณผู้ชม

คนดีใจขนาดไหน ทีนี้ ครับ

แล้วก็รวมถึงชาวต่างชาติมารอขึ้นเครื่อง

พาสปอร์ตถือหนังสือเดินทางของไทยอยู่
อันนี้ค่ะเป็นคลิปที่เขามีการอัดแล้วก็อัปเดตเหตุการณ์ตลอดจริงนะ

แล้วก็ไปทำงานที่อิสราเอลไปได้ไม่เท่าไหร่เองอะห้าเดือน เอง แผนการ ย้าย อ๋อ
แล้วก็อยู่ในแคมป์เดียวกันกับคุณเซ้ง
คุณเซ้งธวัชชัยแซ่เท้าแรงงานจากจังหวัดน่าน
แล้วก็เป็น หนึ่งใน ผู้เสียชีวิต ที่ถูก กลุ่ม ฮามาส เนี่ยลาก ไปยิงเวลานี้เนี่ย กำลังดูอยู่ว่าเราต้องการ ที่จะเคลื่อนไหว
ตอนนั้นจำได้ไหมเราเล่าข่าวว่าอะไรนะ ล้อมวงกินข้าวถูกต้องปีนหน้าต่างหนีไม่ทันไง
คุณบอลและเพื่อนคนอื่นปีนหนีแล้วก็วิ่งไปหลบในสวน
แล้วก็ไปหลบอยู่ทั้งคืนจนรอดออกมาได้
แสดงว่าคุณบอลนี่ก็เฉียดไปเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ

เพราะว่าตอนนั้นเอาตรงเหมือนถูกลอยแพร่นายจ้างก็หนี
ข้อมูลข่าวสารอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไม่เคยได้รับการติดต่อ

แล้วเขายังเข้าใจว่านายจ้างพาเขาไปขายต่อ
แต่จริงแล้วพวกผม อยากจะกลับไทยจะตายอยู่แล้ว
คุณบอลบอกเลยนะบอกว่าเดินทางหนีภัยสงครามมา
ควักกระเป๋าจ่ายค่าตัวเองค่าตัวเท่าไหร่อะคุณบอล
หมื่นเจ็ดพัน ผมไม่ได้รับการช่วยเหลือจากใคร
แล้วก็ยังมีแรงงานไทยอีกเพียบเลยที่อยากกลับบ้าน
แต่บางคนเขาก็กลับมาไม่ได้หลายปัจจัย
ต้องทำงานอยู่ที่นั่นแบบหลบซ่อน
พยายามเอาชีวิตรอดแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะ
แล้วจริงแรงงานกลุ่มนั้นเขาก็ไปแบบถูกกฎหมายด้วยนะ

ครับแล้วปัจจุบันก็ยังต้องลงทำงานอยู่เหมือนเดิม

ผมก็ชักชวนให้เขากลับมาแต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อย

ในการซื้อตัวกลับมาเองนะครับประมาณนี้แล้วก็ เขา
บางคนก็ออกจากพื้นที่สีแดงไม่ได้ เหมือนจะมีรถมารับเขาเก็บของรอตั้งแต่เช้าเนี่ย
จนถึงค่ำก็ไม่มีรถมารับเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพื้นที่สีแดง
ต้องเป็นรถทหารเท่านั้น หนึ่งล็อตที่พี่กลับมา ยี่สิบ คนที่ซื้อตั๋วมาเองเนี่ย รัฐบาลจ่ายตังค์ให้ไหมหรือว่าเราซื้อเอง? ครับ

ที่เรากลับมาเพิ่มที่บวก add-on ยี่สิบ คนนี่คือเราจ่ายตังค์เอง

แล้วเรื่องที่ตอนแรกคุณบอลพูดว่าอะไรนะ

เอาแรงงานไทยไปขายต่อทั้งที่อยากกลับ
คุณบอลก็บอกว่ามันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดนะ
แต่เรื่องที่ไม่มีหน่วยงานรัฐเข้าไปช่วยแรงงานไทยเลย

ก็ยังอยากให้ทางการไทยให้ความช่วยเหลือแรงงาน

หลังจากนี้เดี๋ยวจะขอไปพักนะ

เพราะว่าลูกสาวอยากให้พ่อกลับมาพาไปเที่ยวทะเลหน่อย
แล้วหลังจากนั้นคุณบอลก็ไปหาคุณแม่ไปหาลูกสาว
โอ้โหแล้วก็แบบโผล่กอดกันวินาทีนั้นก็ดีใจนะคะ
แล้วก็ขอกลับบ้านที่โคราชนี้จังหวะที่เจอแม่กับลูก
โอ๊ยลูกกอดพ่อพ่อก็อุ้มนะพ่อค่ะหนูอยากไปทะเล
พ่อพาหนูไปทะเลนะเนี่ยทั้งกอดทั้งหอมลูก

หลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านที่โคราชนะคะ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาจากรัฐบาลไทยนี่ก็ถามคุณบอลเหมือนกันนะ
คุณบอลก็บอกว่างั้นก็ให้เป็นตามขั้นตอนของทางการก็แล้วกัน
นี่คืออีกหนึ่งคนค่ะที่ควักกระเป๋าซื้อตัวกลับมาเองนะคะ
เมื่อกี้คุณบอลยังบอกเองว่าเรื่องของที่นายจ้าง
จะเอาแรงงานไทยไปขายต่อให้กับนายจ้างคนอื่นอาจจะเข้าใจผิด
มันเป็นไปได้เรื่องของกำแพงภาษา
แล้วก็การสื่อสารกันในช่วงที่เกิดความโกลาหลอยู่คุณผู้ชมฮะ
อีกเรื่องหนึ่งเกอร์เลย

ครอบครัวที่เชียงรายรอคุณสมบูรณ์แทร่ว่างอยู่
สมบูรณ์แทร่ว่างปรากฏว่าชื่อนี้มีสองคน

ซ้ำกันเลยคนหนึ่งอยู่เชียงรายอีกคนอยู่น่าน
ครอบครัวของฝั่งสมบูรณ์แทร่ว่างที่เชียงรายก็รออยู่เห็นชื่อแล้วนี่
มีชื่ออยู่ในลิสต์คนจะกลับมาไทยแล้วนี่
ปรากฏคนที่กลับมาคือสมบูรณ์แซ่ว่างจังหวัดน่านครับ
ฝั่งเชียงรายก็เลยยังไม่ได้กลับมาครับ
นายสมบูรณ์แซ่ว่างอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวเชียงรายที่ไปทำงานที่อิสราเอล

แต่ชื่อของเขาอย่างที่บอกคือไปซ้ำกับสมบูรณ์แซ่ว่างที่จังหวัดน่านครับ
แล้วก็กลับมาที่ไทยแล้วเมื่อวานนี้
ญาติของนายสมบูรณ์ชาวเชียงรายก็ ก็ต้องรอต่อไปครับ
คนเป็นภรรยาอย่างคุณมณีประพาเนี่ย
เล่าด้วยน้ำตาคลอเบ้าเลยบอกโอ้โห
สามีเธอเนี่ยก็ตกอยู่ถ้ำกลางอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยอุ้มลูกอยู่เนี่ย
ตอนแรกเนี่ยเธอก็ได้รับแจ้งมาว่า
สามีของเธอมีรายชื่อจะได้เดินทางกลับแล้วเมื่อวานเนี้ย
โอ้จากที่ใจชื้นใจหล่นจากที่ใจชื้นรออยู่
โอ้โหคุณผู้ชมฮะไม่มาครับ
สามีเธอไม่ได้กลับมาครับเพราะว่าชื่อไปตรงกับสมบูรณ์แซ่ว่างที่น่าน
อย่างที่เรียนไป ก็เลยพลาดเลยไม่ได้เจอเลย
เอาแล้วตอนนี้สมบูรณ์แทร่ว่างชาวเชียงราย
ที่ยังอยู่ที่อิสราเอลเป็นยังไงบ้างนักข่าวเลยวีดีโอคอล
ไปคุยครับเขาก็บอกนะเจ้าตัวเนี่ยบอกเลยถึงแม้ว่าตอน
นี้ผมเองยังปลอดภัยดีแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่กลุ่ม
คนร้าย หรือว่าใครก็ตามจะบุกเข้ามาทำร้ายตอนไหนเพราะ
สถานการณ์ที่อิสราเอลลูกผีลูกคน ไม่น่าไว้วางใจเลย ตัวผม
เองมาทำงานที่อิสราเอลได้เกือบหนึ่งปีที่ต้องมาทำงาน
ก็เหมือนกับแทบทุกคนเนี่ยคุณผู้ชมจะกลับไป สร้างสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะ จะได้ให้ลูกเมียที่อยู่ที่ไทยเนี่ยสบายพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เงินมากเท่าไหร่แต่ก็ไม่อยากเอามาแลกแล้วครับเพราะ
ผมเองก็กลัวจะไม่ได้กลับไปเจอหน้าลูกเมียอีก ตอนนี้เนี่ยผมหนีไปอยู่ที่บ้านพักของพี่ชายที่อยู่ทางภาคกลางของอิสราเอลเพื่อเอาตัวรอดไว้ก่อน
ส่วนประเด็นที่รายชื่อเขาเนี่ยไปซ้ำกับแรงงานจังหวัดน่านที่ชื่อเหมือนกันนามสกุลเหมือนกันเนี่ย
แล้วก็ทำให้ผมไม่ได้กลับเนี่ย พี่สมบูรณ์พี่รู้สึกยังไงอะ
ผมดีใจว่าจะได้กลับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้กลับ
แล้วก็ตอนนี้คือผมพยายามหาตัวกลับเองแต่ว่าตอนนี้กำลังหาอยู่ครับ
ไม่ได้ผมอยากให้เขาช่วยครับแต่ว่า ตอนนี้ผมหนีมาอยู่กับพี่ชายผมภาคกลาง
ผมยังไม่รู้ว่าตอนนี้คือจะไปยังไงต่อครับว่า
ตอนนี้คือรอภาครัฐให้เขามาช่วยแต่ว่า เขายังดำเนินการอยู่
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ยิ่งสถานการณ์แบบนี้ครับผมอยู่คนเดียวด้วย
ผมนอนไม่ได้ครับผมนี่ตื่นตลอดเวลาเพราะว่ามีจรวดยิงมาตลอดครับ
ผมก็ ภาวะแล้วภาวะแล้วก็กลัวแล้วก็เห็นคลิปที่เขาฆ่าคนไทย
แล้วก็คนอิสราเอล แถวภาคใต้ครับผมก็กลัวเพราะว่าผมอยู่คนเดียว
อยู่ในฟาร์มด้วย ช่วงที่เกิดเหตุที่กลุ่มฮามาสเนี่ย
บุกเข้ามามาโจมตีแล้วก็ทำร้ายแรงงานไทย
พี่สมบูรณ์แกถ่ายคลิปไว้ด้วยนะคุณผู้ชมฮะ แต่อันนี้เป็นภาพตอนที่เห็น
ขีปนาวุธเนี่ยอยู่บนท้องฟ้าเลยเหมือนจะดูไกลๆนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าจริงมันน่ากลัวมากเลยนะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยติดตามชื่อของตัวเองหน่อย
คือสมบูรณ์แทร่ว่างจังหวัดน่านได้กลับไทยแล้ว
สมบูรณ์แซ่ว่างจังหวัดเชียงรายยังรออยู่ครับรอกลับไทยอยู่ครับ